อ่าคุณผู้ชม ความรักไร้พรมแดนค่ะ ไปดูสาว
ไปออสเตรเลียมากลับมามีความรักไร้พรมแดน

ไม่ใช่กับเบื้องค่ะ แต่เป็นเหตุการณ์ใกล้ๆเรานี่แหละ
ไปดูซิว่าเธอคนนี้เขาลูบหัวตัวที่คุณก็รู้ว่าตัวอะไรค่ะ

ใหญ่เลยหางยาวด้วยนะคะเกือบเนี่ยถังหางมาเกี่ยวถนนนะเนี่ย

คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างถนน
นี่เจ้าวรนุษย์กำลังท่าทางสนิทสนมคุ้นเคยนะคะ
ก่อนที่เจ้าของคลิปเนี่ยจะยื่นลองกองไปให้แล้วก็ถามว่ามันไม่กัดหรอคะ
แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปก็ตอบว่าไม่กัดไม่กัด
แล้วก็โชว์รูปตัวแล้วก็กอดให้ดูด้วยนะคะ ตรงๆไปเลย อืม
คลิปนี้ก็ถูกใช้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าหนูแนนหลั่นล้านะคะ
บรรยายสั้นๆ ความรักไร้พรมแดนนะคะ
ชาวเน็ตเข้ามาชมไปกว่า หกหมื่น ครั้ง แล้วก็แสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มองว่าน่ารักดีนี่อยู่กอดกับคนทะเลาะกันแน่
ไปก่อนกับตื๊ดก็มีคนชมรอให้รักเลี้ยงดูจนตายอะไรอย่างงี้นะคะ
มีความน่ารัก อืมนะคะ นิ่งมากเขาจะจำคนที่ให้อาหารเขาได้
ไม่กัด จะมารออยู่ตรงที่ประจำตอนเด็กๆเคยทำแบบนี้
ให้กิน ต้ม ถึงเวลาก็มาขอ ไก่สดกับไข่ต้ม โอ้โห
ก็จำได้นะคะ แต่หลายคนก็ประหลาดใจหลายคนเนี่ยมีประสบการณ์
แต่หลายคนก็ประหลาดใจบอกว่าเอ๊ะสามารถจับเจ้าตัวนี้เนี่ย
มาเลี้ยงแบบนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะคะ ขณะที่นางสาวนรีรัตน์ทากุดเรือนะคะ
เจ้าของคลิปก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันเสาร์ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะตอนนั้นตัวเองก็ขี่รถผ่าน
เห็นคุณป้าที่อยู่ในคลิปนั่งเล่นอยู่กับวรนุษย์
ก็เลยเข้าไปนำลองกองไปให้แล้วก็เห็นว่าแปลกดี
ก็เลยนำคลิปมาลงโซเชียลเพราะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย
แถวนั้นมีตัวเยอะอยู่ตัวนี้นะคะ
ก็ไม่เคยเห็นใครไปเล่นอยู่กับมันได้นะคะ
นอกจากนี้หมอต้นหรือว่ารองศาสตราจารย์ดร.
นายสัตวแพทย์จิตกมลธนศักดิ์อาจารย์ประจำ
สัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเพิ่มเติม
บอกว่าถ้าเจอเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ข้างถนนในลักษณะนี้
ไม่ควรเข้าไปจับเด็ดขาดค่ะเพราะว่าอันตราย

แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยสกปรกยิ่งกว่าโดนสังกษีบาท
แล้วก็อาจจะถูกเขาเนี่ยใช้หางฟาดแล้วก็กัดได้นะคะ
ซึ่งภาพในคลิปนี้ก็หมอต้นสันนิษฐานได้สองข้อค่ะ
คือหนึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะหมดแรงเพราะเพิ่งไปต่อสู้กับอะไรบางอย่างมา
หรือว่าสองจากที่ดูลักษณะความยาวของตัวนี้เนี่ย
แล้วก็ลักษณะของผิวหนังคาดว่าโตเต็มวัยแล้ว
อาจจะเป็นไปได้ที่วรนุชตัวนี้ใกล้จะตายแล้วก็ได้ค่ะ

ปกติแล้วเขาไม่เข้าหาคนเจอคนเขาก็จะหนี
ก็ตอนแรกแอบคิดเหมือนกันว่ามันหลับหรือเปล่า
ไม่น่าจะอยู่นิ่งให้จับให้ให้อาหารได้ขนาดนี้

แต่ก็ใจกล้าอยู่ นะสำหรับคน นี้นะคะ อืม ค่ะ